แวะปั๊มซื้อกาแฟ

เหตุการณ์นี้มีเด็กน้อยอยู่ในรถด้วย
แต่ว่าพี่เลี้ยงเอาออกมาได้ปลอดภัย

เขานำคลิปไปโพสต์ไว้เนี่ย คุณผู้ชมดูคันกลางนะ บี เอ็ม ป้ายแดงใช่ไหม เนี่ยอยู่ๆควันก็ขึ้นแบบเนี้ย คันกลางข้างๆกระบะนะ
เนี่ยอ้าวอ้าวยังไงดีเนี่ยครับควันขึ้นแล้วนะ

แล้วก็ต้องช่วยกันเอาถังดับเพลิง
ไปไปฉีดแหละนะครับนะฮะ
แล้วเขาก็เป็นคนเอาคลิปนี้ไปโพสต์เอง
พร้อมกับเล่าให้ฟังบอกว่าก็จอดรถแวะปั๊ม

ติดเครื่องรถยนต์เอาไว้เพราะว่ามีพี่เลี้ยง

เด็กปั๊มแจ้งว่าพี่เนี่ยมีควันออกมาจากท้ายรถอะครับ

แต่ว่าข้างหลังนี่เต็มหมดเลย

ก็เห็นว่ามีสัญญาณอะไรเตือนอยู่หรือเปล่า

ว่ามันผิดพลาดตรงไหนบกพร่องตรงไหนมี
อุปกรณ์ตรงไหนเออเลอร์หรือเปล่านะครับ

ควันเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นก็เลยตะโกนให้พี่เลี้ยงเนี่ย
รีบเอาตัวลูกเขาออกมาให้ได้นะครับ

พยายามช่วยกันดับไฟอย่างเต็มความสามารถนะครับ

เจ้าของรถแล้วก็เป็นผู้โพสต์คลิปด้วย
ว่าวันเกิดเหตุเนี่ยมีพลเมืองดีเข้าไปช่วยเหลือพูดว่าไฟลุกไฟลุกจากนั้นก็ลามไปถึงห้องเครื่อง
จนส่วนประกอบของเครื่องยนต์มันละลายหมดเลย นะฮะแล้วที่สำคัญก็อย่างที่เราเห็นว่ารถป้ายแดง
เพิ่งออกมาได้สามสัปดาห์ นะหลังจากเกิดเหตุก็ให้รถยกเนี่ย
ยกรถคันนี้ไปศูนย์ที่ขายรถคันนี้ให้ไปตรวจสอบหาสาเหตุ
แต่ว่ายังไม่มีการติดต่อมาจากศูนย์ของ บี เอ็ม แล้วก็ยังไม่มีการขอโทษแต่อย่างใด
เพราะไม่รู้ว่าเธอนั้นจะได้รถใหม่หรือเปล่าหรืออย่างไรเพราะว่าเพิ่งออกได้สามสัปดาห์เอง
แต่เบื้องต้นก็น่าจะรับผิดชอบแหละเพราะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอย่าง
นี่มันน่าจะเป็นความบกพร่องของตัวรถเองนะครับ